ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่สพพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะคะ
มีภรรยาของผู้ต้องหาคดีเสพกัญชาเข้าไปร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจ
เขาบอกว่าสามีเนี่ยถูกจับคดีที่มีกัญชาไว้ในครอบครอง
ซึ่งไปตรวจค้นที่บ้านเนี่ยเจอต้นกัญชาปลูกเอาไว้ต้นแค่คืบเดียว
แล้วก็มีกัญชาแห้งน้ำหนักเจ็ดกรัม
ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวน
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีสามีของเธอก็ถูกส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม
แล้วก็เสียชีวิต เสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าสามีเธอถูกซ้อมหรือเปล่า
ระหว่างสอบสวนตำรวจทำอะไรไม่ดีกับสามีของเธอหรือเปล่า
เพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจไงแล้วอยู่ดีก็มีอาการผิดปกติจนต้องส่งโรงพยาบาลอะ
เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนรพลศิลปสิทธิ์
เป็นคนที่ถูกตำรวจจับกลุ่มนะคะข้อหาเสพกัญชานำตัวไปสอบสวน
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถูกส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคมแล้วก็เสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง

ภรรยาที่ไปแจ้งความก็คือนางสาวประพาพรพวนจิต
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
เธอบอกว่าสามีถูกทำร้ายร่างกายจนช้ำในตายระหว่างการควบคุมตัวของตำรวจหรือเปล่า

ตำรวจจะจับเขาก็ยังทำเขาก็
ยังทำล้าวไก่
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ใช่จะเลี้ยงเป็ด ซึ่งเป็นไปไม่

คนอยู่ดีพอโดนจับมาแล้วมาตายนอกบ้านอะ
เธอบอกว่าสามีเธอก็แข็งแรงดีอะค่ะ

ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากนางสมพรรอบข้อเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
แม่ก็บอกว่าวันเกิดเหตุแม่นั่งอยู่หน้าบ้าน
ลูกชายทำเล้าเป็ดอยู่หลังบ้าน
มีตำรวจนอกเครื่องแบบมากันเป็นสิบนายเลยนะคะ
แล้วก็วิ่งไปจับตัวลูกชายแม่
ตัวแม่เนี่ยก็ถูกตำรวจกันเอาไว้ไม่ให้เข้าไปยุ่ง
ตำรวจคุมตัวลูกชายไปโรงพัก
เพื่อสอบถามเรื่องยาเสพติดเพราะว่ามีคนแจ้งไป
ตำรวจเจอกัญชาอัดแห้งจำนวนนึง
แล้วก็เจอต้นกัญชาสูงประมาณแค่คืบเดียว
แล้วต้นกัญชาเนี่ยเป็นของลูกเขย
ซึ่งมีปัญหากับตัวแม่แล้วก็กับลูกชายแม่ด้วย
เหมือนกับถูกแกล้งอะอืม
จริงไม่ใช่เป็นต้นกัญชาของลูกชายด้วยซ้ำ
ตำรวจก็นำตัวลูกชายกลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค้นบ้านเพิ่มค้นหายาเสพติดเพิ่ม

ตอนที่ตำรวจนำตัวลูกชายกลับมาบ้านรอบสอง

แต่มีคนบอกแม่ว่าลูกชายถูกซ้อมค่ะ
ร่างกายเนี่ยย่ำแย่อาเจียนออกมาเป็นเลือด

ตำรวจก็เอาตัวกลับไปที่โรงพัก
แล้วแม่ก็มาได้รับแจ้งว่า
ลูกชายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม

แม่บอกว่าตอนที่ลูกชายอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ลูกชายบอกกับพยาบาลที่โรงพยาบาลด้วยนะคะว่า

แม่ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจต้องทำกับลูกถึงขนาดนี้
และลูกชายคนนี้เป็นเสาหลักของครอบครัว
อยากจะให้การเสียชีวิตของลูกชายในลักษณะแบบนี้
เป็นรายสุดท้ายได้ไหม ตอนนั้นเขามากันประมาณกี่คนครับ รถกี่คัน สองคันตอนเขาลงมา สิบกว่าคน สองคัน
ถึงนี้เขาได้มีการพูดอะไรบอกแสดงตัวอะไรไหมครับ ลงมาก็กูกูก็วิ่งไปเลยไปที่ลูกชายไปถามชื่อ
ไม่ได้เพราะว่าเขาให้นั่งตรงนี้
เขามีตำรวจอีกคนให้นั่งอยู่ที่โต๊ะนี้ไม่ให้ไปไหน

คือแจ้งมาเพราะลูกชายเนี่ยก็ สูบกัญชาใช่ไหม
แล้วก็ทะเลาะกันมันมันก็ไปแจ้งตำรวจที่นี่
จะไปโรงพักแล้วแล้วก็กลับมา
มีคนโทรเข้ามาว่า ยังมีของอีกฝังอยู่ตามสวน
มันก็เอากลับมากลับมาแล้วก็มาซ้อม
ถ้าไม่ซ้อมเนี่ยมันจะกระอักเลือดได้ยังไง
เพราะมาที่นี่น่ะมันอ้วกเป็นเลือดแล้ว
พยาบาลเขาถามว่าไปทำอะไรมา
และลูกชายพูดว่าตำรวจซ้อมเอาถุงสวมหัวแล้วซ้อม
ขอให้ศพศพเนี่ยเป็นศพสุดท้ายก็แล้วกัน

ให้มาออกออกมารับผิดชอบมั่ง
ทีนี้มีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ก็คือคุณอาของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายกมลศิลปสิทธิ์
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคนอาเจียน

ปรากฏว่าเห็นว่าหลานชายกำลังอาเจียนอยู่แล้วอาเจียนเป็นเลือดนะคะ
ซึ่งตำรวจก็อยู่ตรงนั้นนะตำรวจควบคุมตัวหลานชายอยู่
ส่วนตำรวจที่เหลือก็พยายามค้นหากัญชาในบ้าน ตัวอาก็เลยถามหลานว่าเป็นอะไร
ใครทำมึงแบบนี้ค่ะแต่หลานชายเนี่ยตอบไม่ได้
เพราะว่าสภาพคืออ่อนล้ามากอาเจียนเป็นเลือดตลอดเวลา
แล้วตำรวจก็พูดกับอาว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานนะ
ครับเพราะเหมือนกับว่าอยู่ดีอาไปถามไงว่าใครทำอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็กันไม่ให้อาเข้าไปยุ่งอะค่ะ
เห็นอาเจียนเป็นเลือด แล้วผมจะเข้าไปดู
ผมเห็นอาเจียนอะไรผมเข้าไปดูพอเห็นเลือดผมก็ถามว่าใครทำมึง
และตำรวจอีกคนนึง เขาก็แจ้งผมว่า แจ้งผมว่าผมดูถูกเจ้าพนักงาน
หมินเจ้าพนักงาน น้องไม่ได้พูดน้องพูดไม่ได้
ซิดซิดเลยหน้าซิดร่างกายไม่เห็นรอยไม่เห็นรอยอะไรนะ
เยอะไหมครับผมก็ ประมาณน้ำหมากอะ
แล้วตอนที่เขาเอาตัวน้องไปขึ้นรถนี่สภาพ
เป็นยังไงครับ ก็สภาพแบบที่เห็นที่แรกแหละ แล้วเราตามเข้าไปไม่ได้

แล้วเขาคือน้องเดินไปเองหรือว่าเขา

หิ้วไป ใส่กุญแจมือตลอด ถูกใส่กุญแจมือไหมครับ
นี่ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งครอบครัวของนายนรพลผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาร่างของนายนรพล
ถูกนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดระพังทองสะนาก็มีญาติมีเพื่อนมาร่วมพิธีรดน้ำศพด้วยความโศกเศร้า
นางสาวนรมนศิลปสิทธิ์พี่สาวของผู้ตายก็บอกว่า
เบื้องต้นผลชนสูตรระบุว่าอวัยวะภายในร่างกายบอบช้ำ
แผ่นหลังมีร่องรอยถูกกระแทกจนทำให้เสียชีวิต
พี่สาวของผู้ตายก็เลยบอกว่าก็ตั้งข้อสังเกตแหละว่า
ตำรวจซ้อมหรือเปล่าถ้าเป็นตำรวจจริงทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้
ทั้งที่ความผิดก็ไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงอะไรขนาดนั้น
ต่อจากนี้ก็เลยอยากจะให้คนที่เป็นตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มาควบคุมตัวน้องชายในวันนั้นนะคะ

พอมันมีข่าวแบบนี้อยู่บ่อยเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า
ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขากังขาหรือว่าเขากลัวในการทำหน้าที่ของตำรวจ
เวลามาจับกลุ่มเวลามาสอบสวนอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนคดีที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้นะครับ
พันตำรวจเอกกฤษณะวนบดีนิมิตรผู้กำกับการสพพนัฐนิคมเจ้าของพื้นที่เลยเจ้าของท้องที่ที่เกิดคดีเลยนะครับ
เปิดเผยว่าขณะนี้ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วแล้วก็สอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมไปแล้ว
แต่ยังไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้คนไหน ยอมรับว่ามีการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
อย่างไรก็ตามจะต้องรอเอกสารผลชนะสูตรจากนิติเวชโรงพยาบาลชนบุรีอีกครั้ง
เนื่องจากขณะนี้มีแต่เพียงคำบอกเล่าจากทางญาติของผู้เสียชีวิตที่ได้จากทางโรงพยาบาลว่าผู้ตายตายเพราะอะไร
หลังจากนั้นเมื่อได้ผลการชนะสูตรจากนิติเวชโรงพยาบาลชนบุรีแล้ว
จะเรียกเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจับกลุ่มมาสอบปากคำว่าวันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นบาดแผลของผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร
โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างแน่นอน คือเบื้องต้นนี้
เราก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ชุดที่จับกลุ่มมาสอบสวนปากคำ
นะครับเมื่อมันมีเหตุตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ ว่าวันในการจับกลุ่มวันนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นผมก็เข้าไปคุยให้ความมั่นใจกับทางญาตินะครับว่า นะครับว่าเราจะให้ความเป็นธรรมแน่นอนครับ
และทำให้สบายใจที่เราจะดำเนินการให้
ฟังแล้วมันก็นะอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
กับทีมข่าวของเราฮะ เปิดเผยกับคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีกลุ่มชายประมาณห้าคน
ขับรถกระบะมาสองคันแล้วมาค้นตัวเขาแต่ไม่เจออะไร
แต่จับเขาใส่กุญแจมือเอาตัวขึ้นรถกระบะไป
หลังจากนั้นจึงรู้ว่า ทั้งหมดเนี่ย เป็นตำรวจชุดสืบสวนของสพพนัสนิคม
จากนั้นตำรวจก็ชกเขาเพื่อให้เขาบอกว่ายาเสพติดอยู่ที่ไหน
เขาก็ตอบว่าไม่มีเพราะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อ พอเอาตัวมาถึงโรงพัก
ตำรวจนำตัวเข้าไปสอบสวนแล้วใช้ถุงพลาสติกครอบหัว
บังคับให้บอกอีกว่ายาเสพติดอยู่ที่ไหน
เขาก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่มี
แต่กลับถูกตำรวจทำร้ายร่างกายถึงขั้นปัสสาวะแตก
จากนั้นตำรวจเอาตัวเขาไปทำแผน
ในสถานที่ที่เขาไม่รู้จัก
พอกลับมาถึงสพพนัฐนิคม
ตำรวจบังคับให้เขาเซ็นเอกสารว่ามียาบ้าไว้ในความครอบครอง
พร้อมกับบอกว่าหากไม่เซ็นเดี๋ยวยัดข้อหายาเสพติดเพิ่มให้อีก
เขากลัวเขาต้องยอมเซ็น
ใส่กุญแจมือไพ่หลังอยู่ แล้วแล้วเขาก็เอาเอาเก้าอี้มาข้างหลัง
มีคนตัวใหญ่ มานั่งข้างหลังแล้วก็ถุงครอบหัวผม
ทืบตรงท้องผมก็นั่งอีกแต่เยี่ยวผมแตกหมดแล้วครับ
พาผมไปทำแผน ทำแผน ทำแผนว่ายาอยู่ในกระเป๋าฝาผม
อืมแต่ทั้งที่ว่าผมอะเป็นคนถนัดซ้าย
แล้วมือฝาผมอะเพิ่งจะเย็บไปแปดเข็มครับ
เป็นยังพันผ้าอยู่เลยเขามีใบให้เซ็นผมก็อ่าน
ผมก็เฮ้ยกูโดนยายี่สิบเมตรผมก็ แบบจะจะไม่จะไม่เซ็น

เงินครับผม มีเรียกรับไหมครับ
ไม่มีครับแต่ตังค์ในกระเป๋าผมมาแปดพันบาทเขาก็เอาไปเลย
คือผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาโดนชุดสืบชุดเดียวเลยนะ
ชุดสืบของสพพนัฐนิคมค่ะกับคนที่เสียชีวิตนี่เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นสพพนัฐนิคมนะฮะ
ท่านภูมิกับท่านก็ต้องชี้แจงแล้วล่ะ
ที่เขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย

ถ้าจะพูดในมุมที่คนไม่ได้รู้กฎหมายนะ
ไม่รู้ว่ากระบวนการในการสอบสวนผู้ต้องหาเป็นยังไง

ควรจะมีพยานไหมไปนั่งฟังระหว่างการสอบสวน
ระหว่างตัวผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหากับตำรวจ
ควรจะต้องมีบุคคลอื่นบุคคลที่สามไหม
มันจะได้มีหลักฐานไงว่าระหว่างการสอบสวนมันเกิดอะไรขึ้น
คือนี่ไงมันทำให้ชาวบ้านเขากลัวตำรวจไง
ว่าพอมาจะจับเขาแล้วเขากลัวไปเจออย่างนี้ไง
เพราะมันมีข่าวขึ้นตลอดมีข่าวเกิดขึ้นตลอดว่า
พอจับไปถูกซ้อมถูกบังคับให้รับข้อหา
ซึ่งทำไปเพราะอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ไง
เพราะว่ากระบวนการตรงนี้ก็มีแค่ผู้ต้องหากับตำรวจแค่นั้นไง